อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นศิลปะค่ะ
เป็นศิลปะการตกแต่งเมนที่จังหวัดราชบุรี
คุณดูสิคะมันมีความแปลกหูแปลกตามาก
จะเป็นยังไงทำจากอะไรไปดูใกล้กันดีกว่า
คุณค่ะนี่ไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ต
หรือเวทีหมอลำใดทั้งสิ้น

เมนเผาศพที่วัดดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ดูใกล้เห็นยังว่าเป็นอะไรบ้าง

ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้เครื่องบริโภคต่างนี่แหละคุณ
ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยจะใช้แทนดอกไม้นะคะ
ใช้แทนดอกไม้สดดอกไม้ปลอมใช้แทนหมดเลย
แต่ตกแต่งออกมาแล้วสวยงามมาก
อาหารแห้งที่นำมาประดับตกแต่งเนี่ย
ประกอบไปด้วยข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยถุง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดซอง สี่พันห้าร้อย ซอง
บะหมี่กึ่งสำเร็จชนิดถ้วย สามพัน ถ้วย
ปลากระป๋องสองร้อยห้าสิบกระป๋องและน้ำปลาอีกหนึ่งร้อยขวด
นี่ไงคือเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่าง
เฮ้ยมันของจำเป็นในชีวิตทั้งนั้นเลย
มันเป็นของจำเป็นในช่วงปลายเดือน
ยิ่งช่วงแบบว่าโอ้โหปลายเดือนหรือช่วงที่สินค้ามันขึ้นราคา
ต้องบอกว่าข้าวสารอาหารแห้งส่วนใหญ่คนจะนิยมเอาไปทำบุญ
แล้วมันก็จะมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะ
แล้วใช้งานฝีมือรวมทั้งหมดแปดคนในการตกแต่งรอบเมน

ส่วนบริเวณหน้าเมนคุณเห็นไหมสวยมาก
เป็นรูปนกยูงรำแพนหางพุ่มดอกไม้แล้วก็น้ำตก
สวยงามคือมองไกลไม่รู้เลยว่าทำจากอะไร

ไปสอบถามคุณคณิตถาแล้วก็คุณสยุมพรชาติดี
เป็นสองพี่น้องเจ้าของร้านสุรินหีบศพนะ
แล้วก็ร้านดอกไม้พี่น้องดอกไม้น้องนะคะ

งานนี้เป็นงานทำบุญอัฐิให้คุณแม่ศรีชาติดี
ซึ่งคุณแม่เสียชีวิตไปเจ็ดปีก่อน
แล้วก็ทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับด้วยค่ะ
ในช่วงคุณแม่ศรีมีชีวิตนะท่านชอบช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือทางวัดท่านเป็นที่รักของชาวบ้านในพื้นที่มาก
ตอนแรกงานนี้จะตกแต่งด้วยดอกไม้สด
แต่เมื่อเสร็จงานแล้วมันต้องทิ้งคุณนึกออกไหม
เขาก็เลยตัดสินใจกันว่าใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละ
ตกแต่งไหมพอเสร็จงานปั๊บได้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ขาดแคลน

แล้วคือหลายคนก็ต้องการเหมือนกันนะใช่ไหม

สารอาหารแห้งเอาไว้อุปโภคบริโภคนะคะ
ก็จะทำให้คุณแม่ศรีและบรรพบุรุษได้รับบุญกุศลในส่วนนี้ไปด้วย

มาพูดถึงงบประมาณในการใช้นะคะ
งบประมาณในการจัดตกแต่งเมนทั้งหมดนี้
ใช้งบประมาณไปหนึ่งแสนบาทนะคะ